ช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปจับเซียนพนันไก่ชนกันหน่อยนะคะ
เปิดบ่อนไก่ชนแถวปลายทุ่งนา
คิดว่าตำรวจไม่รู้เหรอตำรวจรู้นะคะ
และตามไปจับนะคะไปดูภาพกันค่ะ
ขอถามอย่างหนึ่งไก่อยู่ไหน ไก่ชนยังอยู่ไหม
ตอนที่อุ้มมาน่ะรักนักรักหนา

ราบของแท้นะโอ้ดูสิ

ยังตีกันเลิกหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย ลงน้ำเอา
อ๋อเนี่ยค่ะจุดนี้บอกก่อนที่อำเภอกันธรวิชัย
จังหวัดมหาสารคาม
ห่างจากถนนกันทรวิชัยเชียงยืนร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครอง
ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรกันธรวิชัย

จุดนี้เขารวมตัวกันเป็นร้อย
พอได้ยินเสียงตำรวจกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเท่านั้นแหละ
แตกตื่นเลยวิ่งหนีคนละทิศคนละทาง

ว่าคนละทิศคนละทางเป็นแบบไหน
ล้มลุกคลุกคลานไม่คิดชีวิตลงน้ำลงท่า

สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตามจับได้แหมจับได้น้อยจังยี่สิบสามคนค่ะ
เป็นชาย ยี่สิบสอง หญิง หนึ่ง อายุประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะ
ของกลางไก่ชนตัวผู้สองตัวกระดาษโพยราคาต่อรองสมุดเขียนโพยปากกาเงินสดครบ
นอกจากนี้นะคะเอาให้นับดูก่อนที่จับตัวได้เนี่ย
แต่รองเท้าที่ทิ้งไว้เจ็ดสิบคู่
ลอยอยู่ในน้ำก็มีนอกจากนี้ค่ะรถจักรยานยนต์มันไม่ใช่
มันไม่ใช่ราคาห้าบาทสิบบาทนะทิ้งเหมือนกัน

ไปเลยค่ะรถจักรยานยนต์ห้าสิบคันรถยนต์อีกสามสิบคันที่เขาทิ้งไว้

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะคะตั้งสองข้อกล่าวหานักพนันค่ะ
ร่วมกันกับพวกหลบหนีลักลอบเล่นการพนันไก่ชน
เพื่อพนันเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาต
นอกจากนี้นะคะฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบ
ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน
ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่อง
ห้ามชุมนุมห้ามทำกิจกรรมห้ามมั่วสุม
นำตัวนักพนันที่ได้เอาเฉพาะที่ได้นะยี่สิบสามคน
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ